ส่วนช่วงนี้มาติดตามข่าวกีฬาอื่นที่น่าสนใจกันบ้าง
เตรียมจะลงศึกในปีหน้านะครับ
เธอเองก็บอกนะครับว่าในปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ยอดเยี่ยมของเธอนะครับ
แล้วก็เป็นปีที่เธอนั้นบอกว่า
ผลงานมันเกินความคาดหมายครับ
แล้วก็เมื่อวานนี้นะครับสองคนนี้ครับสองพี่น้องนะครับ
โมเมโมริยาและเอริยาจุธานุการครับ
เป้าหมายในปีหน้าของโปรโมโมริยาจุธานุการนะครับ
ส่วนน้องสาวครับโปรเมเอริยาจุธานุการเจ้าของรางวัลนักกอล์ฟหญิงยอดเยี่ยมแห่งปี
กล่าวว่าผลงานในปีนี้นั้นดีกว่าที่คาดเอาไว้
ส่วนเป้าหมายในปีหน้าก็หวังจะขึ้นเป็นมือหนึ่งของโลกให้ได้ครับ ก็ก็อยากก็อยากได้แหละค่ะไม่ว่านักกีฬาทุกๆค
คนก็เป้าหมายสูงสุดก็คงอยากเป็นมือหนึ่งของโลกค่ะเมย์ก็เป็นคนหนึ่งที่ก็อยากเป็นค่ะแต่ก็รู้สึกว่าก็คงมีอะไรหลายๆอย่างที่เราต้องทำให้ดีขึ้นไปอีกค่ะจริงๆคงไม่ได้แก้อะไรมากค่ะเมย์ว่าปีนี้ค่อนข้างเกมทุกอย่างค่อนข้างจะดีแล้วค่ะแล้วก็อาจจะเสริมอาจจะปีหน้าอาจจะพยายามเล่น driver มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าปีนี้ก็เล่นแหละอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนทุกๆครั้งอะไรอย่างเงี้ย
คือปีนี้มันฮอตอะเมย์ก็แบบว่าคือมันก็มาเองโดยที่เมย์ก็ไม่ทันตั้งตัวอะไร
ปีหน้าก็ไม่ได้หวังว่าจะมีชนะเท่าไหร่ค่ะ
แต่ก็รู้สึกว่าพยายามหาแชมป์ต่อไปของตัวเองให้เร็วที่สุดค่ะ
ส่วนหนึ่งนะครับที่โปรเมฟอร์มดีแบบนี้คือการเล่นที่เป็นตัวเองมากขึ้นในปีนี้ของเธอนะครับ
แล้วก็โปรแกรมของเธอครับก็จะลงแข่งขันรายการแรกในปี
ก็ตามลุ้นตามเชียร์ให้เธอนั้นก้าวขึ้นไปเป็นมือหนึ่งของโลกให้ได้นะครับ ส่วนการแข่งขันกีฬาโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนครั้งที่หกนะครับ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่สนามกีฬาราชนิเวศกรีฑาสถาน อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีครับวันที่สองมีการชิงชัยสิบหกเหรียญทองไฮไลท์ก็คือสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรหญิงนะครับกรีฑารุ่นอายุไม่เกินสิบสี่ปีโดยโรงเรียนตชดภาคหนึ่งคว้าเหรียญทองนะครับเวลาหนึ่งนาที ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด วินาทีก็เป็นการทำลายสถิติเดิมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ทำไว้หนึ่งนาที หนึ่งจุดหนึ่งหก วินาทีครับ
ส่วนการแข่งขันเซปักตระก้อนะครับในประเภทชายด้วยอายุไม่เกิน สิบสอง ปีรอบแรก
ตชดภาคสามนะครับในชุดสีชมพูกับตชดภาคสี่ ทั้งสองทีมโชว์ชั้นเชิงสู้กันสนุกเลยนะครับ
ก่อนที่ทางภาคสามจะชนะไปนะครับสองเซตรวด ยี่สิบเอ็ด สิบสี่ และ ยี่สิบเอ็ดต่อ สิบเก้า ครับ